เพราะว่าพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยค่ะได้ไปทำบุญกับคุณหญิงปณิตานะคะ
เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาอย่างที่ทราบที่เห็นหน้าจอค่ะ
คุณหนิงเนี่ยยอมออกจากถ้ำใช้คำนี้นะ

บินไปร่วมงานบวชพระยูโรที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ช่วงว่างค่ะช่วงกลางวันของวันอาทิตย์ค่ะ
เพราะว่าวันอาทิตย์ตอนบ่ายเนี่ย
พอวันเสาร์ตอนบ่ายเขาโกนผมใช่ไหมคะ
พอวันอาทิตย์เขาจะแห่ตอนเช้าว่างเราก็ไปที่นี่กันเลยค่ะ
พาลูกสาวน้องนิรินนะคะไปทำบุญไหว้พ่อปู่แม่ย่าที่คำชโนธตามภาพเลยค่ะ
ซึ่งนี่ถือเป็นครั้งแรกของน้องนิรินเลยนะคะ

เราเริ่มจากซื้อพานบายสีรูปพญานาคนี่แหละค่ะ

หลังจากนั้นคุณหญิงก็พาชาวคณะต่อคิวอย่างคล่องแคล่วค่ะ
ก็มีดาราน้องใหม่ช่องเจ็ดเนี่ยค่ะไปด้วยค่ะ

นี่คือเลขบัตรคิวของคุณหนิงที่หยิบมาได้ค่ะได้แก่
เอ ศูนย์หกแปดเจ็ด เมื่อสักครู่ก็ศูนย์หก อ่า แปดหก
อีกเลขคิวอันหนึ่งของของน้องนิรินนะคะ ศูนย์ หก แปด เจ็ด ศูนย์ หก แปด หก นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะทั้งหมดก็เดิน
ของคุณหนิงปณิตาปณิตานะคะที่มาไหว้คำชโนธนะคะ แล้วได้ตามที่คำขอทุกครั้ง คือ ต้อง เดินมา ที่ศาลเก่าซึ่งอยู่เชื่อ สุดใจ สุดพลัง
หลังคือถ้าใครไปคำชโนธนะคะมันจะมี ศาล อ่า มันจะมีศาลแรกนะคะ ดิฉันเคย ไปดิฉันเคย ไป
ก็จะมีเจ้าหน้าที่บอกว่าไหว้ตรงนี้ แต่เคล็ดลับของคุณหนิงคือต้องเดินมาตรงนี้
เดินมาหน่อยใช่คือไหว้ที่เขาไหว้กันก่อน
แล้วก็เดินเข้ามาด้านหลังมันจะเป็นแบบว่าต้นไม้ใหญ่
เป็นสารเก่าค่ะคุณผู้ชมแล้วความขนลุกค่ะ
คือหนิงเนี่ยบอกว่าจริงแล้วไม่เคยรู้ว่ามีตรงนี้มาก่อน
แต่เป็นความเชื่อนะคะพ่อปู่แม่ย่าเคยมาเข้าฝันบอกว่าให้มาหา
แล้วปรากฏว่านิงมาขอมากราบนะคุณผู้ชมตรงต้นไม้ใหญ่นี่แหละค่ะ
แล้วได้จริงด้วย อ่าแล้วคุณหนิงก็บอกลูกสาวน้องนิรินนะคะ
บอกว่าให้ตั้งใจขอด้วยนะคะ ไปฟังเรื่องนี้ที่คุณหนิงเล่าให้พี่แจ๊กกะลีนฟังหน่อยค่ะ ที่นี่เป็นที่แรกเลยค่ะคุณแจ๊คที่ ที่ท่าน
เข้าฝันหนิงแล้วเรียกให้หนิงมาหา ใช่ แล้วก็พอหนิงมาไหว้หนิงก็บอกให้ว่ามาแล้วนะ ไม่เห็นรู้สึกอะไร จริงเหรอเนี่ย
เลย พอหลังจากที่พูดเนี่ยเดี๋ยวนี้เอารูป
ไม่คิดว่านิงที่ไปลำตลอดเวลาเนี่ยจะมีความเชื่อ
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมดิฉันก็ไหว้กับเขาเนี่ยแหละค่ะ
เอาพานไปไหว้พ่อปู่แม่ย่าแต่นิงนั่งนานมาก
ไม่บอกคุณผู้ชมคือหนิงไม่บอกค่ะ

นิงก็เดินมันจะมีทางลัดเลาะนะเดินออกมาด้านหน้านะคะ

ระหว่างทางก็มีชาวบ้านขอถ่ายรูปเยอะมากนะคะ

คุณหนิงนำเงินค่ะในมือเป็นกำเลย

ที่ได้มาจากการรำไหว้พ่อปู่แม่ย่าคำชโนธคำที่แล้วเนี่ยค่ะ
แจกทุกคนรวมไปถึงพี่แจ๊กกะลีนด้วย
คราวที่แล้วที่พี่ออนไปทำข่าวใช่ไหมเขา
เงินที่เขาได้กำไรมาเขาได้มารูดทางเดิน

ปรากฏคุณผู้ชมดูเลขแบงค์กันนะคะ
นี่ค่ะเลขแบงค์ที่คุณหนิงให้เป็นขวัญถุงพี่แจ๊กกะลีน

เดี๋ยวไปดูคลิปกันนะคะว่าเลขแบงค์ชัดคือเลขอะไร
ลอตเตอรี่ที่เราซื้อกันมาคืออะไรไปดูเลยค่ะ

สาธุ เราก็จะดูเลขกัน

เนี่ยครับ สรุปได้แล้วค่ะนี่แปดร้อยบาท

สรุปให้เลยนะคะ

แบงค์ห้าร้อยที่พี่แจ๊กกะรีนได้เป็นขวัญถุงนะคะ
ส่วนลอตเตอรี่ที่เราไปแผงกันนะคะ

ก็ได้เลขลอตเตอรี่นี้มานะคะ

ก็จริงตรงนี้เพื่อนต้องอ่านแทน
เพราะว่ามันเป็นใบลอตเตอรี่เราเลขมันจะเคลื่อน
แปดสอง อันนี้เป็นเลขที่เพชรเจ๊กกะรีนซื้อมา

เหมือนนิ่งตั้งใจมาว่าจะมาทำบุญ

ดิฉันก็เชื่อตามนะคะว่าส่วนหนึ่งให้กำลังใจหนิงด้วยนะคะ

แต่เชื่อว่าคนฟาดเคาะสุดท้ายมันจะได้กลับมา

เหมือนเป็นทางเกร็ดพญานาค ตัวพญานาค ทายเกล็ดพญานาคแล้วก็เอาลูกเงิน